วันนี้นะครับก็ดูมวยกันบ้าง
ในการที่จะซ้อมเพื่อรอคอยไฟล์ต่อไป
เดี๋ยวมีคำตอบว่าจะที่ไทยที่อเมริกาเป็นมุมมองของพวกเรานะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคืออันนี้ชิงแน่
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันนะครับ
เริ่มกันที่ความขึ้นไหวของแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยกันก่อนนะครับ

เป็นวันแรกนะครับที่ค่ายนครหลวงโปรโมชั่น
ที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้
จริงตามข่าวที่เขียนบอกมาว่าเลื่อนซ้อมเนี่ยก็ไม่เชิงซะทีเดียว
เพราะว่าจริงเข้าไปซ้อมแล้ว
ใช่ก็คือเข้าแคมป์วันที่เจ็ดพฤษภาก็ซ้อมวันหนึ่งนะครับ
แล้วก็วันที่แปดก็จะซ้อมต่อเนื่องปกติใช่ไหม
พอมีข่าวปุ๊บเนี่ยนักข่าวก็ไปที่ค่ายวันนั้นน่ะ

แต่พอมันมีเรื่องมีราวแบบนี้ออกมาแน่นอนแหละ

ใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ

อันนี้คือภาพเก่าภาพใหม่เนี่ยไม่แตกต่างนะครับ
ศรีสะเกดก็ยังหุ่นแบบนี้ไม่ได้อ้วนฉุกกว่าเดิมมากนักนะครับ

เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะติดต่อเข้าไปเก็บบรรยากาศการซ้อมของศรีสะเกษแน่นอน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้สื่อข่าวของเราก็พูดคุยกับเสียหุย
แล้วก็ได้ความมาเหมือนกันนะครับเสียหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินัน
บอสใหญ่ของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นก็บอกว่าศรีสะเกดนะครับ
บอกเลยว่าจะไม่มีการพูดถึงเรื่องปัญหารักร้าวแล้วตอนนี้พร้อมที่จะมุ่งสู่การฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
แล้วก็ส่วนตัวศรีสะเกษนั้นบอกว่าตัวเขานั้นยังมีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องรวมถึงแฟนๆชาวไทยเนี่ย
ให้ความหวังกับตัวเขาและหวังว่าจะป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ให้ได้นะครับ
ส่วนไฟล์ต่อไปเสียหุยก็เปิดเผยว่าเตรียมที่จะให้ศรีสะเกด ชกอุ่นเครื่องเพื่อสร้างความมั่นใจก่อน
ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะชกป้องกันแชมป์โลกอีกครั้งต่อไปที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าที่เมืองไทย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรึกษากับทีมงานที่จะวางแผนการชกของศรีสะเกดให้ออกมาดีที่สุด
และเป็นที่ถูกใจของทุกฝ่ายนั่นเองนะครับ
ในเชิงทางเทคนิคเนี่ยนะครับคือทางนครหรือโปรโมชั่นเนี่ยจะใช้คำว่าหนีก็ไม่เชิง
คุณจะไปเจอไฟล์บังคับติดต่อกันเป็นไฟล์ที่สองเหรอเป็นผมผมก็ไม่เอา

ผมก็อยากให้ศรีสะเกดได้ป้องกันอีกสักไฟล์หนึ่งต่อหน้าคนไทยก็ได้นะครับ
จะมีความเป็นไปได้นะครับเรื่องนี้คือผมมองในในเชิงของนักข่าวที่ดูมวยมาเหมือนกัน
ผมเชื่อว่าแฟนมวยก็เข้าใจแบบนั้นแต่ข่าวในในเชิงต่างประเทศเนี่ย
เขาคงจะไม่ลึกเหมือนบ้านเราเพราะมันก็เหมือนกับข่าวบ้านใครบ้านมัน
แต่เขาต้องลงโปรแกรมเพราะว่าทางนั้นเนี่ยเขาต้องเดินหน้าในการสร้างข่าว
ที่จะหาคู่มวยมาประกบเพื่อให้สูสีแล้วขายบัตรได้
ใช่ก็คือเหมือนเป็นการสร้างกระแสก่อนที่จะ เออไม่งั้นข่าวมันเงียบไง
แต่ตัวเยอะนะครับนักมวยที่เจอกันในรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นของแพงแล้วก็ของดีที่ติดตามได้เลย
ถ้าแฟนมวยติดตามเนี่ยมีแต่นักชกหลายรุ่นหลายหน้าหลายตา

ใช่ครับทั้งมวยทั้งมวยรุ่นรุ่น๑๑๕ที่อยู่ในรุ่นเวทศรีสะเกด
แล้วก็มวยรุ่นร้อยสิบสองที่อยากจะขึ้นน้ำหนักมาเพื่อมาเจอนะครับ